โครงการจัดสร้างอุทยานราชพักษ์

ว่ามีการใช้งบประมาณถูกระเบียบ
สำนักนายกรัฐมนตรีและก็การจัดซื้อจัดจ้าง
คนรองประหลัดกระทรวงกลาโหมในฐานะประธานคณะกรรมการสอบข้อเท็จจริง
กรณีการดำเนินโครงการก่อสร้างอุทยาราชพักษ์กระทรวงกลาโหม
ก็ได้แถลงถึงผลสอบนะครับว่าจากการตรวจสอบของคณะกรรมการ
มีข้อสังเกตกระบวนการดำเนินโครงการ
และได้ส่งต่อไปยังรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมรับทราบ
เช่นการจัดทำรูปหล่อบุรพกษัตริย์เจ็ดพระองค์
พร้อมระบุว่าคณะกรรมการชุดนี้ไม่ได้มีอำนาจตรวจสอบโดยตรง
เป็นเพียงคณะกรรมการที่กระทรวงกลาโหมแต่งตั้งขึ้นมา
เพื่อรวบรวมพยานหลักฐานจากบุคคลและหน่วยงานที่รับผิดชอบดำเนินการต่อ
ซึ่งได้เชิญมาให้ข้อมูลแล้ว ยี่สิบสาม คน
และยังมีบางบุคคลที่ไม่ได้เข้ามาให้ข้อมูล
ส่วนแรกเป็นงบกลางครับ ตามภาพนะครับ
กองทัพบกได้ขอรับการสนับสนุนงบประมาณจากสำนักงบประมาณ
จำนวน หกสิบสาม ล้านบาทเศษครับ
โดยได้ใช้ในงานก่อสร้างต่างๆรวมห้างาน
ตามภาพส่วนใหญ่ก็จะเป็นงานรอบๆบริเวณพระบรมราชานุสาวรีย์ครับ
ได้แก่งานติดตั้งหินอ่อนแท่นพระบรมราชานุสาวรีย์
วงเงิน สิบเอ็ดล้านเก้าแสนบาทเศษ
งานปูพื้น ลานสักการะบันได
ลานชั้นบนรอบแท่นพระบรมราชานุสาวรีย์
วงเงิน สามสิบสี่ล้านเก้าแสนบาทเศษ
งานติดตั้งป้ายทางเข้าอุทยานราชภัฏพร้อมประติมากรรม

งานก่อสร้างการรักษาความปลอดภัย

และงานก่อสร้างรั้วรอบบริเวณอุทยานราชภัฏ

ซึ่งงานนี้ปัจจุบันอยู่ในระหว่างดำเนินการวิธีจัดหาครับ
งบบริจาค นะครับ
งบบริจาคจะประกอบด้วยรายรับนะครับ
เป็นการรับบริจาคจากภาครัฐเอกชนและประชาชน
ซึ่งเดี๋ยวผมจะเรียนละเอียดโครงการนี้อีกทีนะ
ครับกิจกรรมนี้นะครับเข้ากองทุนสวัสดิการราชภัฏ
จนถึง สามสิบ พฤศจิกายนนะครับ รวมดอกเบี้ยนะครับเป็นเงิน เจ็ดร้อยสามสิบสอง ล้านบาทเศษ
สำหรับงบบริจาคนะครับ ในบัญชีชื่อกองทุนสวัสดิการวิทยาราชภัฏนั้น
หน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้ปฏิบัติตามระเบียบคณะกรรมการสวัสดิการ
ว่าด้วยอุทยานราชภัฏพศสองห้า
และระเบียบคณะกรรมการบริหารอุทยานราชภัฏว่าด้วยการสั่งซื้อสั่งจ้างพศสองห้า
จากการตรวจสอบนะครับก็พิจารณาได้ว่าการใช้จ่ายงบประมาณก็
เป็นการดำเนินการตามระเบียบที่ผมได้กล่าวแล้วตั้งต้นนี้นะครับตามภาพ
อยู่ระหว่างทำการตรวจสอบงบประมาณตามโครงการนี้อยู่นะครับ
สรุปณวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะครับ
รายรับจากงบกลางและงบบริจาค นะครับผมขออนุญาตจะใช้ในโครงการ
อุทยานราชภัฏนะครับ ก็มีทั้งหมด แปดร้อยหกสิบหก ล้าน
บาทเศษ แล้วได้ใช้ดำเนินการไปแล้วและอยู่ระหว่าง

ก็ตั้งขึ้นเมื่อ สิบหก กันยายน
สิบแปด ณ วันที่ สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสิบ
มียอดเงินในบัญชี หนึ่งร้อยหก ล้านบาทเศษครับ

จากภาครัฐเอกชนและประชาชน

เพื่อเป็นค่าใช้จ่ายต่างๆในอุทยานราชภัฏ

ค่าน้ำประปาค่าไฟฟ้าและอื่นๆครับ
ในอนาคตซึ่งปฏิกิริยาราชภัฏก็ต้องอยู่ที่ตนเองครับ

ยังไม่มีการใช้จ่ายงบประมาณในส่วนนี้ครับ

เท่าที่คณะกรรมการจะสามารถทำได้ครับ

คณะกรรมการที่ผมได้เรียนข้างต้น นอกจาก
นอกจากนั้นนะครับส่วนที่นอกเหนือจากหน้าที่ของคณะกรรมการได้ดำเนินการนี้
ก็หากหน่วยงานภายนอกกระทรวงกลาโหมที่มีอำนาจหน้าที่ในการตรวจสอบเรื่องนี้พบว่ามีการดำเนินการใดที่มีความไม่ถูกต้องแล้ว
ก็เป็นหน้าที่ของหน่วยงานตรวจสอบนั้นนะครับ สามารถดำเนินการได้ตามด้านหน้าที่กฎหมายกำหนดไว้
ส่วนเรื่องของพลเอกอุดมเดชศรีตบุตรรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมนะครับ
คณะกรรมการไม่มีอำนาจเชิญมาให้ข้อมูล รวมทั้งนายทหารคนสนิทที่หลบหนีออกนอกประเทศก็ไม่เกี่ยวกับโครงการราชภัฏ
แต่ว่าการหลบหนีเป็นเพราะว่ามีความผิดในคดีอื่นที่สารทหารออกหมายจับมาก่อนหน้านี้
พร้อมกับปฏิเสธตอบคำถามว่าพลเอกอุดมเดชจะต้องแสดงความรับผิดชอบหรือไม่
ท่านก็ไม่ได้มาให้ข้อมูล บางบางท่านก็ไม่ไม่สามารถตามตัวมาได้ เพราะฉะนั้นในการที่กำหนดว่าในประเด็นที่สอบนั้นไม่สามารถที่จะชี้ชัดลงไปได้ว่ามันถูกหรือผิดอย่างไร
นอกจากนั้นคณะกรรมการก็ยังปฏิเสธที่จะตอบคำถามนะครับว่าโครงการดังกล่าวมีความโปร่งใสหรือไม่
แต่ย้ำว่าได้ทำหน้าที่ตามอำนาจในการตรวจสอบข้อเท็จจริงอย่างเต็มที่
แต่ว่าบางประเด็นอย่างเช่นการหล่อบุคคลที่เกี่ยวข้องไม่สามารถมาให้ข้อมูลได้
คณะกรรมการจึงส่งข้อสังเกตไปยังรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมให้รับทราบ
และยืนยันว่าไม่มีความกดดันในการตรวจสอบแม้ว่าจะมีระยะเวลาจำกัด
ทั้งนี้มีตลอดการแถลงข่าวนะครับมีเจ้าหน้าที่จากสำนักงานตรวจเงินแผ่นดิน
รวมถึงองค์กรต่อต้านคอร์รัปชันและในเรืองไกรลีกิจวนิชเข้าร่วมฟังการแถลงข่าวด้วย
คุณผู้ชมสามารถรับฟังเสียงการแถลงข่าวผลสอบการก่อสร้างอุทยานราชภัฏแบบเต็มได้ที่แอปพลิเคชัน My ไทยรัฐครับ